ส่วนอีกจุดหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกนะคะที่ซอยตากศิลปยี่สิบสามค่ะ
หลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รีบมาที่เกิดเหตุคุณผู้ชมสังเกตดูไฟเนี่ย
โหมไหม้รุนแรงมากนะคะก็ต้องรวมกำลังการฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
เพราะดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ก็บาดเจ็บไปหลายรายเหมือนกัน
มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณเจ็ดสิบหกหลังคาเรือนได้
เพราะว่าที่เกิดเหตุลักษณะเป็นแบบชุมชนหนาแน่นซอยก็ค่อนข้างแคบนะคะ
ยากต่อการเข้าไปควบคุมเพลิงด้วย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ
นางจังจีแซ่เตียอายุแปดสิบสองปีก็พาลูกมาดูซากบ้าน
ต้องใช้คำว่าซากบ้านไม่ผิดเลยนะคะเพราะไม่เหลือเขาโครงบ้านอยู่เลย
เธอเล่าบอกว่าที่ต้องมาดูเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเก็บเงินเอาไว้เธอเก็บสะสมเงินไว้เป็นเงินที่มีตัวเลขสวยแล้วก็หายาก
รวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแสนบาทค่ะเนี่ยเก็บเอาไว้นะคะแยกออกเป็นเก็บในเสื้อสูทสี่แสนบาท
ใส่ไว้ในกล่องขนมคุกกี้สามแสนบาทวางไว้หลังตู้กับข้าว
ค้นหากันอยู่หลายชั่วโมงก็เจอเศษเงินแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม อืม
คือเห็นนะว่าเป็นเงินแต่มันคือแบบ ไหม้หมดแล้วอะค่ะ มันก็ไหม้หมดแล้วอืม
บอกว่าคุณลุงเก็บเงินเอาไว้ในบ้านทั้งหมดเท่าไหร่คะที่เก็บไว้
เจ็ดแสนบาท อืมคือเก็บไว้ทำไมคะที่ที่เราตั้งใจเก็บไว้
คือมันแบบว่าใช้แล้วมันมีเหลืออะไรสะสมไว้เรื่อยๆสะสมไว้เรื่อยๆเลย
แล้วพอมาเจอนี่เป็นยังไงบ้างคะเงินเจ็ดแสนที่เราเก็บไว้
รู้สึกว่าชื่นใจขึ้นหน่อยครับเพราะมันยังยังมีมันมีสมบัติให้ดูต่างหน้าอีกนี่
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเคยเป็นเงินมาก่อนอะ คุณลุงเขายังคิดดีนะ
ชื่นใจเพราะยังมีสมบัติให้ดูต่างหน้าแต่คือเงินมันใช้ไม่ได้แล้วไ
ใช่ค่ะก็คือแกบอกว่าเสียใจเหมือนกันนะเพราะว่าจริงเงินนี้ตั้งใจจะเก็บเป็นมรดกให้กับลูกชาย
แต่สุดท้ายทั้งบ้านทั้งเงินไม่เหลืออะไรเลยนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้สรุปสาเหตุไฟไหม้อีกเช่นเดียวกัน
เจ็ดแสนนะเงินสดที่ถูกเพลิงเผาไป